มาดูกันต่ออีกหนึ่งหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่าแต่เขามีคู่จริงแล้วนะคะเพราะว่ามั่นหมายกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เคลลี่ธนพัฒน์นั่นเองกับแฟนสาวเด็กนะคะน้องนายชนุตรานั่นเองนะจ๊ะ
หลังจากเข้าพิธีมั่นแล้วก็หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ตามประเพณีไทยไปช่วงปลายปีที่แล้วนั่นเองค่ะ
ล่าสุดนี้นะคะก็เจ้าตัวก็เอาการ์ดมาเชิญชวนผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงค่ะ
แล้วก็พี่สื่อมวลชนของเรานะคะบอกว่าให้ไปร่วมงานฉลองวิวากันหน่อยค่ะ
มีนาคมนี้อยากจะให้แขกที่ไปร่วมงานของทั้งคู่ตั้งใจฟังเรื่องธีมการแต่งตัวให้ดีนะคะ
ส่วนปีนี้งานแต่งเขาเนี่ยแต่งครั้งเดียวนะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังธีมกันหน่อยค่ะ
เราก็อยากให้เจ้าสาวของเรามีความสุขนะครับก็ก็มีความตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องงาน
ก็คงต้องปรับเข้าไปเรื่อยเนี่ยต้องดูนะครับเพราะว่าเราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน
การที่เราได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านแล้ว

มีน้องนายมีคุณพ่อคุณแม่เขานั่งทานด้วยกัน

อย่างในปีนี้จะมีลุ้นเรื่องมีทายาทเลยไหมคะ

อาจจะต้องเป็นปีหน้าปีนี้อาจจะไม่ทัน

ด้วยวัยต่างกันด้วยแล้วก็เพิ่งย้ายเข้ามาเจอกันด้วย
นั่นเองนะคะแต่ว่าน้องนายบอกเอาไว้นะพี่แคนดี้
ขอลูกแฝดพี่บอกพี่สื่อแล้วนะ
น่าจะเป็นปีหน้าปีนี้ไม่ทันนะคะ
ที่ไปงานแต่งเขางานแต่งเนี่ยแค่ชั่วธรรมดา
ธรรมดานะคะแต่ว่า after party นะฮะ
เป็นอะไร เออสิงสาราสัตว์อะไรเป็นได้หมดเลยนะคะ ซาฟารี
คุณจะอยากเป็นอะไรดี น่ารักคนเดียวนะฮะ ดิฉันเป็นแรด